ตอนนี้เจ็ดโมงจะยี่สิบนาทีแล้วเชื่อว่าหลายคนตื่นเต็มตาแล้ว
คิดเลขกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้วันที่สิบสี่มกราคม
งวดนี้ออกสิบเจ็ดเนอะเว้นวันครูหนึ่งวันนะครับ
ไปคิดเลขกันดีกว่าเริ่มกันที่ชุมนุมเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดศรีนวรัตน์ตำบลบ้านกลาง
อำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จำเป็นต้องซูมใกล้ขนาดนี้ไหมคะไม่เตือนกันก่อนเลย
ที่เห็นอยู่นี่เนี่ยนะคะคือต้องบอกก่อนว่านี่เป็นวัดเก่าแก่อายุสี่ร้อยปีแล้วนะคะ
เขานำต้นตะเคียนทองสี่ต้นเนี่ยขึ้นมาจากลำน้ำแม่ขานหลังวัด
เอามาตั้งไว้ให้คุณผู้ชมได้มาขอโชคลาภกัน
แล้วหุ่นผู้หญิงชุดไทยสี่ตัวนี้เนี่ยนะคะ
มีชื่อด้วยนะเขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่ทั้งสี่ค่ะ
คือเจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่ศรีสังวาน
เจ้าแม่ปารตีแล้วก็เจ้าแม่ศรีสุดานะคะครบเลย
ชาวบ้านเล่าบอกว่าแต่เดิมหุ่นเจ้าแม่ไม่มีมีใบหน้าแล้วก็สีตาที่ดุมาก
วันหนึ่งคนต่างหมู่บ้านนั่งรถผ่านมาแล้วเข้ามาไหว้
เห็นเลขก็เลยเอาไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เลยกลับมาแก้บนด้วยการเปลี่ยนโฉมเจ้าแม่ทั้งสี่ให้สวยหวานขึ้น
ทั้งสีหน้าแล้วก็ชุดไทยด้วย
แล้วพอเปลี่ยนสีหน้าให้กับเจ้าแม่แล้วจะยังได้เลขเด็ดเหมือนเดิมไหม
นั่นสิฮะเออเอาไม่รู้เหมือนกันนะที่ต่อไปที่ไหนดีคะ
ไปดูกันต่อที่อ่างทองคุณผู้ชมไปดูท่อนตะเคียนเครื่อง
หีบอ้อยอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หกสิบเก้าทับหนึ่ง
ชุมชนเมืองใหม่ชัยมงคลตำบลบ้านแหอำเภอเมืองอ่างทองครับ
นางธิดาธรรมธานะครับเจ้าของบ้านบอกว่า
ปีที่แล้วเนี่ยสามีไปทอดแหในในแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพญา
ที่บริเวณหน้าวัดสนามชัยไปหาป่า
แหมันติดดำลงไป นะฮะก็เลยไปดู
เป็นท่อนตะเคียนที่เป็นเครื่องหีบอ้อยโบราณ
ยาวสักประมาณสองเมตรได้ก็นำมาขึ้นจากน้ำ
แล้วก็ตั้งกราบไหว้ที่บ้านต่อมาสามีเนี่ย
ก็มีงานเข้ามาเยอะมากเลยงานชุมงานเยอะ
มีงานจ้างตลอดเลยมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย
พอมีเงินเข้ามาก็ไปเมาส์เพื่อนบ้านไงเนี่ยนะตั้งแต่มี
เอาอันนี้ขึ้นมานะงานมาเยอะชาวบ้านก็เอาไหนซิไปดูหน่อยซิ
มันคืออะไรนะชาวบ้านไม่ได้แค่ไหว้เอาแป้งไปโรยไปขูดหาเลขด้วย
สมใจงวดที่ผ่านมาถูกกันทั่วหน้าเลย ทั่วหน้า
เอาไปต่อกันที่สุโขทัยกันหน่อยนะคะ
ที่บ้านดอนจันทร์ตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงค่ะ
มีต้นตานยืนต้นโดดเด่นอยู่กลางนาข้าวต้นเดียว
แต่มีสามยอดเนี่ยเห็นไหมหนึ่งต้นสามยอด

นางดาวเรืองนวลปรางเจ้าของที่นาบอกว่า
ต้นตาลสามยอดนี้เนี่ยอายุเนี่ยนับร้อยปีแล้ว
ปู่ย่าเล่าให้เขาฟังค่ะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่

ฝันเห็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคน
แต่งชุดไทยโบราณเดินออกมาจากตานสามยอดนี้
ส่งยิ้มให้เธอแล้วก็เดินหายกลับเข้าไป

ก็สอดคล้องชายหนึ่งใช่ไหม
ผู้หญิงสองแล้วมีสามยอดก็เลยกลายเป็นสามคนนี้

ชาวบ้านก็มาจุดทูปกราบไหว้กันเพียบเลย
งวดนี้เขาบอกว่าเขาเห็นเลขสามกับเลขแปดที่โคนต้น
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะฮะ
เอาไปต่ออีกหนึ่งที่ไม่ไปไม่ได้เลยนะเนี่ย
คำชโนธเนี่ยนะฮะไปที่จุดบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธนะฮะ
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
มีอาจารย์เกษมนะฮะอาจารย์เกษมเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นผู้มีความรู้ด้านด้านพรามนะเป็นหมอพรามนะฮะ
ทำพิธีบวงสวงแล้วก็รำถวายปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมานะฮะ
โดยขันน้ำมนต์ก็มีพิธีเรื่องของน้ำตาเทียนสีแดงหยดลงไป
คุณผู้ชมมองเองแล้วกันนะผมไม่บอกนะเห็นเป็นเลขชัดเจนเลย
แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแล้วกันใครมองได้ก็มองไปนะครับ
ต่อมาอาจารย์เกษมก็ไปบวงสวงต่อที่วัดพุทธการินนะฮะ
ที่ตำบลอ้อมก่ออำเภอบ้านดุง มีการก่อสร้างหอพระแก้วครอบสิมเก่านะ
หรือว่าเป็นโบสถ์เก่านะฮะแล้วก็มีขันน้ำมนต์ในพิธี
ก็มีการหยดน้ำตาเทียนอันนี้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ
แต่ว่าที่สำคัญน้องมิ้นเลขมันตรงกันกับขันน้ำมนต์ที่คำชโนธ
ก็คือฮาชาวบ้านก็เลยเนี่ยจดจำแล้วก็เอาไปซื้อกันงวดนี้นะครับ
ปิดท้ายกันที่บรรยากาศในพิธีสวดพาวพานยักษ์ใหญ่นะคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์ ในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
บ่ายวานนี้เนี่ยประชาชนเข้าร่วมพิธีกว่า สามพัน คน
จังหวะที่พระกำลังสวดด้วยน้ำเสียงดุดันกระแทกกระทันเนี่ยนะคะ
บรรดาผู้เข้าร่วมพิธีหลายคนเนี่ยออกอาการเกร็งตาม
เนื้อตัวเนี่ยสั่นเทิม บางคนกรีดร้องส่งเสียงคำรามลุกขึ้นร่ายรำ
บางคนก็ร้องไห้ออกมาอย่างไม่รู้ตัวนะคะ
พระเนี่ยต้องไปเดินปะพรมน้ำมนต์ให้อาการสงบลงค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เวลามีพิธีอะไรแบบนี้ก็เราก็มักจะเห็น อาการแบบนี้กันค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ
ใช่นะครับก็เอามาฝากกันเป็นสีสัน
อีกไม่กี่วันก็เป็นวันที่ต้องลุ้นกัน
งวดนี้เขาเลื่อนไป๑วันเพราะเป็นวันครูก็เป็นสิบเจ็ด